สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
เรื่องของอากิระนิชิโนก็มีคำตอบล่าสุดมานะครับ

แต่ว่าเรื่องการสารงานสำหรับการดูทีมชาติไทยแน่นอนนะครับ
ก็คงโฟกัสกันพอสมควรว่า จะมีคนญี่ปุ่นมาทำงานร่วมกับนิชิโนไหม
เขากลับไปเขาไปตามคนญี่ปุ่นมาด้วยหรือเปล่า
หรือว่าจะให้โอกาสคนไทยทำงานทั้งชุด

ความเคลื่อนไหวก่อนที่ไทยเจอกับเวียดนามวันที่ห้ากันยายนนี้
หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจที่ญี่ปุ่นบ้านเกิด
ส่วน เจ้าตัวเนี่ยจะเดินทางไปชมเกมไทยลีกหรือเปล่าเนี่ย

ก็จะไปชมคู่ระหว่างราชบุรีกับ พี ที ที ระยองในวันเสาร์นี้ทันทีเลยนะครับ
ขณะที่ทีมงานผู้ฝึกสอนนั้นจะมีการสรุปทั้งหมดกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
หลังจากที่เจ้าตัวนั้นกลับมาจากญี่ปุ่นและคาดว่าจะมีความคืบหน้าไม่เกินสัปดาห์หน้า
ซึ่งผู้ช่วยชาวไทยนะครับเขาก็เปิดโอกาสนะครับให้ทำงานด้วยแน่นอนนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าจะนำทีมงานชาวญี่ปุ่นมาช่วยงานหรือไม่นั้นนะครับ
สรุปคือรอกลับมาคงจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ส่วนบัตรเข้าชมครับ ในกลุ่มจีนนัดแรกระหว่างไทยกับ
เวียดนามที่เราเปิดบ้านรับการมาเยือนเขาเนี่ยนะครับเปิดขาย
ในรอบ เออรี่เบิร์ดนะครับผ่านทางออนไลน์วันนี้ก็คือเป็นรอบเหมือนกับ
สมาชิกของไทยทิเก็ตแล้วก็สมาชิกของช้างศึกเนี่ยนะครับจะมี
โอกาสซื้อก่อน ก็ ล่าสุดเนี่ยนะครับ บัตรถูกจำหน่ายหมดเป็นที่
เรียบร้อยครับโดยฝีมือของเมมเบอร์ช้างศึกนี่แหละครับแล้ว
ก็บัตรออมสินเดบิตเนี่ยที่มีโอกาสซื้อก่อนนะครับ ซึ่งผู้
ที่พลาดในการซื้อในรอบนี้ไปนะครับตอนแรกผมนึกว่าขาย
หมดแล้วทั้งหมดไม่ใช่นะครับสรุปแล้วเนี่ยเขาบอกจะมีการ
ขายอีกรอบหนึ่งมีการกักตัวไว้แล้วนะครับซึ่งการเลื่อน
จำหน่ายเนี่ยตอนแรกบอกว่าจะขายในรอบปกติวันที่สิบเก้าสิงหาคม
คือในวันจันทร์นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเลื่อนมาเร็วขึ้น
นะครับเร็วขึ้นมาประมาณแปดวันได้มาขายในวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
บัตรเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ เก้าพันหกร้อย กว่าใบนะครับคือแบ่ง
เกือบจะเท่ากันเลยเพราะว่าส่วนแรกที่หายไปเนี่ยบวกกับ
จำนวนสปอนเซอร์แล้วนะครับก็เหลือแบบแทบจะถ้วนเนี่ย
นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือไม่ถึงหมื่นใบนะครับดังนั้นเนี่ย
แฟนแฟนต้องทำใจหน่อยในการที่จะซื้อตัวรอบนี้นะครับบัตรเหลือ
ตอนนี้ เก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ที่นั่งนะครับในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ซึ่ง
จำนวนนี้เนี่ยยังไม่ได้ตัดให้กับกองเชียร์ทีมเยือนอีกซึ่ง
ที่ผมสืบข่าวมาเนี่ยประมาณสัก สองพัน กว่าใบนะครับแต่ไม่รู้
เศษเท่าไหร่ก็ติดตามกันได้เน้นย้ำนะครับโปรแกรมคู่นี้
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับยิงสดจากสนามกีฬามหาวิทยาลัย
ธรรมศาสตร์รังสิตในวันที่ห้ากันยายนนี้ไทยเจอกับเวียดนามครับ